เรื่องนี้ค่ะอยากให้ตามกับเราเรื่องนี้

เป็นเรื่องใหญ่ระดับสากลเลยนะคะ
อาทยากรรมที่เกิดจากความเกลียดชัง
ก็จะเป็นอาชญากรรมที่เกิดจากความเกลียดชัง

ศาสนาสีผิวเพศสภาพ

สหรัฐอเมริกาที่มีคนร้ายเนี่ย
ทำร้ายร่างกายคนเอเชียในประเทศ

น้องนักศึกษาหญิงอายุ ยี่สิบสาม ปี

คือเหมือนเขาเอามือล้วงไปที่หว่างขาของน้อง

ตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้เลยนะคุณผู้ชม

ดูสิ ใช่ชิงทรัพย์ด้วยลวนลามด้วย ชิงทรัพย์ไว้ด้วยใช่ไหม
ทำร้ายร่างกายด้วยค่ะ นี่ค่ะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น โอ้โห
กับหญิงไทยวัย ยี่สิบสาม ปีไปเรียนภาษาค่ะ ครับ
ที่สหรัฐอเมริกาค่ะแล้วก็กำลังรอรถไฟที่รถไฟใต้ดินนะคะ
ยืนอยู่นะแล้วเดี๋ยวสักพักมาข้างหลังแล้วแล้วโน้มคอแล้วดึงไปเลยอะ
ยืนรอรถไฟใต้ดินอยู่ คนร้ายเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่เลยอะค่ะ
คือรัดปากรัดจมูกไม่ให้เธอร้องมาจากด้านหลังเห็นไหมคะแล้วล็อกคอแบบนี้
เธอบอกว่าโดนต่อยเข้าที่หน้าหลายครั้ง
ใช่แล้วมันจะมีจังหวะที่เห็นว่าเนี่ยเหมือนเอามือไปพยายามจะจับที่หว่างขาของน้อง

กระชากระเป๋าขโมยของไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สถานีรถไฟใต้ดิน
คนร้ายหลบหนีไปแต่น้องเนี่ยเลือดกลบปาก ขวัญผวาทำอะไรไม่ถูกเลยเดินโซซัดโซเซมาขอความช่วยเหลือครับ
กล้องวงจรปิดอีกมุมบันทึกภาพคนร้ายที่ก่อเหตุเอาไว้ได้ชัดเจน
เอาคลิปนี้แหละคุณผู้ชมประกาศจับผู้ชายคนนี้ อ่า
ประชาสัมพันธ์เลยว่าใครเห็นผู้ชายคนนี้ ใครเห็นผู้ชายในภาพนี้ช่วยแจ้งเบาะแสด้วย
เป็นชายผิวสีรูปร่างสูงใหญ่น่าจะอายุประมาณสักไม่เกินสี่สิบห้าปี
ใส่เสื้อกันหนาวแขนยาวสีเข้มกางเกงวอร์มรองเท้าผ้าใบ
คือคนร้ายเข้ามาในสถานีกระโดดข้ามไอ้เหล็กกั้นเหมือนไม่จ่ายค่าไม่จ่ายสตังค์
มันจะต้องมีบัตรเสียบใช่ไหมไม่มีกระโดดข้ามเลยคือผิดกฎหมายอะ
แล้วยังมาก่อเหตุอาทยากรรมแบบอุกอาจอีกนะคะ
นี่ก็ใส่แมสมาเหมือนบ้านเราตอนนี้ก็ใส่แมส
ใช่แต่ปัญหาคือยังจับไม่ได้เลยคุณผู้ชม
ยังจับไม่ได้ขนาดเห็นหน้าชัดขนาดนี้นะคะกล้องวงจรปิดเห็นชัดขนาดนี้
ครอบครัวของผู้เสียหายเขาก็กลัวว่าคดีจะไม่คืบ
กลัวว่าคนร้ายจะลอยนวลกลัวว่าคนร้ายจะไปก่อเหตุกับชาวเอเชีย
หรือนักท่องเที่ยวคนอื่นอีกค่ะก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องเรียน
ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียทั้งในนิวยอร์กและที่ประเทศไทย
ว่าคือหนึ่งอยากให้เรื่องนี้เป็นข่าวค่ะเพราะถ้าเป็นข่าวมันคือการกระตุ้น
ให้ตำรวจนิวยอร์กเร่งหาเบาะแสคดีนี้
อยากฝากคนไทยที่นิวยอร์กด้วยนะคะใครมีเบาะแสคนร้าย
ช่วยติดต่อทนายความของผู้เสียหายด้วยและฝากสื่อไทยด้วยล่ะค่ะ
ให้นำเสนอข่าวให้หน่อยเผื่อจะตามจับคนร้ายได้
ไม่อยากปล่อยให้คนร้ายลอยนวลนะคะ
คุณผู้ชมคะอยากให้ดูภาพใบหน้าของน้องบิวผู้เสียหาย
ตอนที่ถูกทำร้ายร่างกายนี่ค่ะ ผ่านมาสามสัปดาห์แล้ว
แผลก็จะเริ่มหายบ้างแล้วอะนะคะแต่คุณผู้ชมลองดูนะคะ
ปากแตกปากบวมเลือดออกจมูกใบหน้าแดงช้ำหูเนี่ยเลือดไหลนะคะ
แล้วน้องก็ถูกรัดคอด้วยค่ะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับน้องและได้คุยกับทนายความของน้องด้วยนะคะ
น้องมีทนายความก็เป็นชาวต่างชาตินะคะก็คือที่สหรัฐอเมริกานั่นแหละ
น้องเล่าให้ฟังแบบนี้เพิ่งไปดูคอนเสิร์ตย่านมิดทาวน์
กับเพื่อนแล้วก็ไปกินข้าวแล้วแยกย้ายกันกลับบ้าน
พอแยกกับเพื่อนตีสี่น้องบิวก็ไปที่สถานีรถไฟใต้ดินนะคะยืนรอรถไฟอยู่
จู่คนร้ายมาจากด้านหลังแล้วล็อกคอเธอเลยนะคะ
บอกว่าตอนนั้นตัวสั่นกลัวมากทำอะไรไม่ถูก
เธอเล่าให้ทีมข่าวเราฟังวันนี้ยังน้ำตาไหลอยู่เลยคุณผู้ชม
เธอก็พยายามจะเล่าให้ฟังนะเธอบอกว่าไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า
ในชีวิตจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้
เหมือนเขาเข้ามา เข้ามาจากข้างหลังอะค่ะแล้วเขาก็เหมือนแบบ เหมือนเรียกอะไรอะ อันนี้เป็นวิวใช่ไหมแล้วเขาก็ใช้แขนนะคะก็คือแบบรัดที่ตาแล้วก็ที่หน้าที่เหลือคือ คือวิวมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วก็รัดที่ปากด้วย เหมือนเขาพยายามไม่ให้ส่งเสียงแล้วก็พยายามลากไปที่ที่ไม่มีคนนะคะ
คือเวลาบิวโดนลัดตาหรือแบบพอมองไม่เห็นอะบิวก็จะจำแต่ละอย่างได้

นึกถึงแล้วก็ยังรู้สึกกลัวกลัวอยู่
มันมันยากค่ะ มันมันยากมากเลยแล้วก็
แต่ว่าถ้าถ้ามันช่วยทางคดีได้อะไรเงี้ยค่ะ

ก็ยินดีจะช่วยค่ะเพราะว่าคนร้ายก็ยังจับไม่ได้
แล้วถ้าแบบเหมือนเขาไปทำกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย

บิวไม่อยากให้เกิดขึ้นกับคนอื่นเลย แต่ว่าถ้าถามว่ามันยากไหมยากยากค่ะ แต่ว่าบิวว่าบิวทำได้
ก็ได้มีการพูดถึงมุมมองในการก่ออัธยกรรมและการติดตามคดีของตำรวจท้องที่
ทนายความบอกว่าถ้าดูจากหลักฐานมีความเป็นไปได้ว่าคนร้ายจะเลือกเหยื่อแบบสุ่ม
หมายความว่าใครผ่านมาจังหวะที่คนร้ายเฝ้ารออยู่ก็จะถูกทำร้ายทันที
แต่จุดสังเกตคือคนร้ายไม่เอาโทรศัพท์มือถือของน้องไปค่ะ
ทนายความบอกว่าคนร้ายไม่ใช่ว่าไม่เห็นว่าน้องมีโทรศัพท์มือถือนะคะ
คนร้ายตั้งใจตั้งใจไม่เอามือถือไปเพราะว่ากลัวจะถูกดักติดตามสัญญาณมือถือ
หมายความว่าอะไรหมายความว่าคนร้ายเป็นโจรมืออาชีพ
รู้ว่าไม่ควรเอามือถือเขาไปเดี๋ยวมันตามสัญญาณได้
กรณีของน้องเนี่ยนะคะแทนที่คนร้ายจะแค่กระชากระเป๋าแล้วหนีมันมันยากค่ะ
คนร้ายชกน้องที่ใบหน้าซ้ำอนาจารย์น้องด้วย
หมายความว่าไม่ใช่แค่เรื่องของการชิงทรัพย์แต่มันเป็นเรื่องของความเกลียดชังด้านเชื้อชาติ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมเรื่องเอเชียนเฮดนะคะความเกลียดชังคนเอเชียอะไรแบบนี้
คือมันมีปัญหานี้รุนแรงมากในสหรัฐอเมริกา มีคนเอเชียถูกทำร้ายร้อยละสี่สิบนะคะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในอเมริกาที่เป็นคนเอเชียโดนทำร้ายร่างกาย
ทนายความยังบอกเลยว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้มันจะยิ่งแย่และคดีนี้ก็เป็นคดีที่น่าสนใจนะคะ
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการให้ด้วยน้องบิวก็ฝากมาแบบนี้ค่ะ It's gonna be from the police that
น้องบิวบอกว่าหลังเกิดเหตุตำรวจนิวยอร์กก็พาเธอไปสอบปากคำบอกว่าจะดำเนินคดีให้
บอกอ้าวตกใจมากคือเธอเองยังไม่รู้เลยว่ามันมีคลิปภาพ
ของทางสำนักงานขนส่งมวลชนนิวยอร์ก อืม
เขาก็เลยได้กล้องได้ภาพจากกล้องมาแล้วก็มีการโพสต์แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์
เจ้าของคลิปก็ให้ความร่วมมือนะคะเจ้าหน้าที่ก็ไปสอบปากคำ
แต่ปัญหาคือยังจับคนร้ายไม่ได้ทนายความก็เลยบอกว่าจากสถิติเนี่ยค่ะ
เหตุอาทยากรรมลักษณะแบบนี้ถ้ามันเกินหนึ่งสัปดาห์
มันยากมากเลยที่จะจับตัวคนร้ายได้ น้องบิวก็เลยบอกว่าอยากจะเป็นกระบอกเสียง ครับ
ในการเตือนคนไทยเตือนนักท่องเที่ยวให้ระมัดระวังด้วยค่ะ
ทีนี้ค่ะถามว่าแล้วเรื่องของการรักษาพยาบาลเนี่ย
ค่าใช้จ่ายต่างต่างอะยังไงเธอบอกว่าเธอบาดเจ็บหนักมากนะคะ
ทางรถฉุกเฉินมารับตัวไปโรงพยาบาลค่าใช้จ่ายในการรักษาประมาณสี่หมื่นกว่าบาท
ทางการของรัฐแคลิฟอร์เนียออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด เพราะตำรวจบอกว่าเธอคือเหยื่อของเหตุอาชญากรรม
ที่เกิดจากความเกลียดชัง สถานกงศูนย์ที่นครนิวยอร์กก็ดำเนินการให้ ครับ
เรื่องของการทำบัตรประชาชนเอกสารอะไรที่ถูกขโมยไปอะค่ะเขาก็ช่วยเหลือดำเนินการให้ทุกอย่าง
ทนายความของน้องตั้งข้อสังเกตเรื่องของการดูแลจากภาครัฐและตำรวจนะคะ
ว่ามันยังไม่เพียงพอเพราะน้องเป็นนักศึกษาเดินทางไปเรียนหนังสือ
แล้วมาเจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้ตำรวจต้องตามเรื่องของคนร้ายจับตัวมาดำเนินคดี
ให้เร็วกว่านี้ค่ะครับทีนี้ค่ะเราถามไปที่
อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกระทรวงการต่างประเทศนะคะนายธานีแสงรัตน์
บอกว่ารู้เรื่องนี้แล้ว เรื่อง นี้อยู่ ระหว่างที่สถานกงสุล ใหญ่ การใช้ถุง ผ้าแทน ถุงพลาสติกนะครับอย่างนี้เราก็
ณนครนิวยอร์กประสานให้ความช่วยเหลือ

โดยเฉพาะตำรวจนิวยอร์กเพื่อตามความคืบหน้า

สถานกงศูนย์ใหญ่ณนครนิวยอร์ก

พรุ่งนี้จะแถลงความคืบหน้าเรื่องนี้อีกทีนึงค่ะ ครับ